สำหรับศึกคู่นี้ย้ำกันอีกครั้งโปรแกรมการถ่ายทอดสดนะคะ สี่โมงสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ